ชิงรถของเพื่อนบ้านขับหลบหนีไป
นานกว่ายี่สิบวันสุดท้ายเจอเป็นศพค่ะ

บ้านห้วยเร็ดตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ

ศพอยู่บนยอดเขาในป่าลึก

เน่าเปื่อยและเหลือแต่โครงกระดูก
แล้วก็ชิ้นเนื้อที่หลงเหลืออยู่บางส่วน
น้ำหนักรวมสักประมาณสามสิบกิโลกรัมค่ะ

ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณนะคะ
ทีนี้ทีมอาสากู้ภัยก็ต้อง

แน่นอนค่ะว่าตอนเดินเท้าขึ้นไปก็ยากลำบาก

เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยต้องใช้เวลาร่วม

จึงจะสามารถนำศพลงมาด้านล่างได้สำเร็จค่ะ

คุณแม่ยืนยันว่าศพที่พบเป็นศพลูกชาย

ตั้งแต่สามสิบกันยายนที่ผ่านมา
คุณแม่เล่าว่าลูกชายไม่มีลูก
ไม่มีเมียมักจะมีอาการเครียด

ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเกิดจาก

ก่อนเกิดเหตุลูกชายวิ่งออกจากบ้าน

ขี่ออกไปแต่ปรากฏว่ารถคันแรกเนี่ย

ก็เลยไปเอารถของชาวบ้านอีกคันเนี่ย

แล้วก็ไม่มีใครพบเห็นด้วยก็เลยไปแจ้ง
ความคนหายไว้ในท้องที่ที่เกิดเหตุ

โควิด สิบเก้า มันระบาดก็เลยกลับมาอยู่ที่บ้าน
ที่จังหวัดตรังลูกชายเคยบอกว่า

ประสบความสำเร็จแล้วครั้งนี้กลายเป็นว่า

ไปส่งที่โรงพยาบาลศูนย์ตรัง

การเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง

นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ ครับ